พวกเราครับก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันเป็นข่าวแรกพอดีเลย
นะครับอย่างที่ทั้งสองท่านโยนมาให้ก็คือประเด็นเรื่องของฟุตบอลชายซีเกม
ก็คงเป็นสมาคมเดียวที่ยังไม่ได้เงินอัดฉีดเรื่องของเหรียญรางวัล
เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของทะเลาะวิวาส
แล้วก็ทางฝั่งของบอร์ดกองทุนหรือแม้แต่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็คงต้องทำงานต่อเนื่องแล้วก็ให้ส่งเรื่องไป
ชี้แจงว่าบทลงโทษภายในของสมาคมมันสามารถเพิ่มเติมโทษให้หนักขึ้นกว่าเดิมได้ไหม
ซึ่งสมาคมเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับคือเขาก็ส่งหนังสือชี้แจงไปแล้ว
ว่าเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกับอินโดนีเซียในรอบชิงซีเกมเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้าง
ใครเริ่มก่อนเริ่มหลังภาพหลักฐานเป็นยังไง
ก็ยืนยันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของการเพิ่มโทษเนี่ยคือคงไม่มี
ยืนยันโทษเดิมไปนะครับก็ตอบกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ลงหนังสือเนี่ยที่ตอบกลับไปเนี่ยยี่สิบแปดมิถุนายน
แต่หนังสือถึงสมาคมสามสิบมิถุนายน
ก็ระบุว่าเรื่องเพิ่มโทษอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เอาเป็นว่าโทษที่ได้อันเดิมเนี่ย
เอาจริงผมว่าถ้าตามความเหมาะสม
เจ้าที่โดนหนึ่งปีนักกีฬาหกเดือนเนี่ยก็ถือว่าหนักแล้วนะ
แต่คราวนี้จุดสำคัญที่สุดคือพอชี้แจงเสร็จแล้วเนี่ย
เรื่องของการเบิกจ่ายเงินกันเนี่ยก็คงจะมีมาตามหลัง
เพราะว่าเดี๋ยวเงินก้อนนี้ยังไงมันต้องจ่ายคุณต้อม
คือมันต้องจ่ายอยู่แล้วเหรียญเงินเนี่ยก็คือคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
สำหรับนักกีฬาแล้วก็สตาฟเนี่ยก็หารกันตามสัดส่วน
ถ้านักกีฬาจำนวนตั้งแต่หกคนขึ้นไปเนี่ย
ก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวไม่มีปัญหานะครับเขาจัดการให้
ก็คือเรื่องของ การที่ทั้งฝั่งของ การกีฬาแห่งประเทศไทย
หรือว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยให้ข่าวก็คือสู้กันไปสู้กันมา

ในมุมฟุตบอลเองเนี่ยก็ต้องระวังด้วยอันนี้ก็พูดกันตามหลักนะครับ
เพราะว่าทุกอย่างตอนนี้ฟุตบอลกำลังโดนกระแส
ถาโถมเข้ามาเรื่องของการบริหารจัดการลีกอยู่นะครับ
ก็หวังว่าจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้แต่ว่าต้องแก้ทีละเปาะนะครับ
คือไปทะเลาะกันกับคนที่ช่วยจ่ายเงินสนับสนุนเนี่ยผมว่านี้ไม่ได้มีประโยชน์อยู่แล้ว
นะครับก็หวังว่าจะผ่านวิกฤตได้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็มีประชุมเรื่องลีกกันอีก
อาจจะเคาะยังไงลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดนะครับ
ก็ตามข่าวล่าสุดเนี่ยก็บอกนะครับว่า
คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทของสมาคมเนี่ยก็ลงโทษไปแล้ว
แต่ว่าทางสมาคมเองก็ให้ข่าวนะครับว่ากกทเนี่ยอยากจะให้ลงโทษเพิ่มอีก
นะครับก็ทำหนังสือตอบกลับไปยังกกทแล้วนะครับ
ส่วนการลงโทษมากกว่านี้เนี่ยก็ต้องดูอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับ
แต่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเมื่อวานเองก็ให้ข่าวนะครับ
บอกว่าคิดว่ามีโทษมาเพิ่มแน่นอนสำหรับ เรื่องของนัดชิง มี
นะครับ เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะครับเรื่องเงินอัดฉีด
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นสมาคมที่เป็นสมาคมหลักของประเทศไทย

ก็เป็นกีฬาแม่เหล็กนะครับแต่ก็เน้นย้ำนะครับที่เราสองคนย้ำเนี่ยคือ
เพราะว่ามันเป็นงบประมาณที่เบิกออกมาจากภาครัฐอยู่แล้ว
ในการสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ
ครับนอกจากนั้นนะครับทางพลตำรวจโทอำนวยนิมโนเนี่ย
โศกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยถึงกรณีที่พลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
พร้อมลาออกจากการเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับตามคำสั่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
ส่งหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็แจ้งให้ทราบว่าสมาชิกเนี่ย
ต้องดำเนินกิจการอย่างเป็นอิสระนะครับแล้วก็ปราศจากการแทรกแซงทางการเมืองนะครับ
ก็ขอให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยชี้แจงเหตุการณ์ภายในวันที่หกกรกฎาคมนะครับ
อันนี้คือเป็นทางสมาคมบอลที่ออกมาให้ข่าวนะครับก็ทางสมาคมเองเนี่ย
ในหนังสือเนี่ยระบุว่าพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยังคงบริหารงานในตำแหน่งนายกสมาคมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ภายในสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย ก็ยังส่งหนังสือแจ้งไปยังกกทนะครับ
กับข้อบังคับลักษณะปกครองของสมาคมกีฬาฟุตบอลข้อห้านะครับ
คือความเป็นกลางแล้วก็ความเป็นอิสระขององค์กร แล้วก็ข้อ ห้าจุดสาม
สมาคมต้องมีความเป็นอิสระแล้วก็ปราศจากการแทรกแซงทางการเมืองหรือว่าบุคคลภายนอกนะครับ
โอ้โหถือว่ามีหลาย เรื่องจริงๆนะสำหรับสมาคมกีฬาฟุตบอลทั้งเรื่องของอ่าการอัดฉีด
หรือว่าเรื่องของการโดนแทรกแซงนะครับที่ตามข่าวที่ออกไปแล้ว